ดูข่าวนี้ก่อนดีไหมตั้งคำถามว่าเจอแบบนี้คุณจะหลอนหรือเปล่า

ผู้หญิงคนหนึ่งเธอขับรถมาดีค่ะ
ผู้ชายเสื้อส้มวิ่งมากลางถนนแล้วมายืนเกาะฝากระโปรงรถของเธอ
พร้อมกับตะโกนบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ช่วยผมด้วย
ผมถูกตามฆ่าคือภาพนี้คลิปนี้มันไม่มีเสียง
แต่ว่าภาพชัดมากคุณผู้ชมไปดูภาพกันก่อนค่ะ
นี่ค่ะมาแล้วนะคะมายืนกรอบแบบนี้ เห็นไหมเห็นไหม
พยายามไหว้อะค่ะ นี่ว่าหนักแล้วนะคุณ
นี่ว่าหนักแล้วนะเจอแบบนี้สักพักหนึ่ง
มาพยายามเปิดประตูรถของผู้หญิงคนนี้หลอนกว่าเข้าไปอีกค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าพยายามตั้งสติ
คือใจหนึ่งก็ตกใจกลัวนะเป็นเราเราก็ตกใจกลัวค่ะ
พยายามตั้งสติค่ะพอผู้ชายคนนี้เดินไป
ไปเกาะรถคันต่อไปเธอก็เลยขับรถไปเลยนะคะ
ขับรถไปโดยก็ไม่รู้หรอกนะว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่
เพื่อต้องการที่จะเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณดังกล่าว
บริเวณไหนล่ะปักหมุดให้นะคะ
คือย่านคลองเจ็ดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีเหตุการณ์
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงค่ำ

ตั้งใจเอามาเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณนี้
ที่ที่ฉันบอกไปให้ระมัดระวัง
และอยากฝากให้ตำรวจลงพื้นที่กวดขัน
ไม่ให้ชายเสื้อส้มคนนี้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครอีก
บางคนนี่คือสติแตกนี่ไม่ได้ว่านะ
อาจจะเหยียบคันเร่งแล้วพุ่งชนเนี่ย
กลายเป็นว่าเสื้อส้มได้รับอันตรายกลายเป็นเรื่องอื่นไปได้นะ